เอาภาคอีสานเนี่ย เป็นภาคที่ใหญ่ที่สุด
ภาคอีสานเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยหลายที่สุดในประเทศไทย
ผลผิดบ่ว่าจะเป็นข้าวบ่ว่าจะเป็นอ้อยบ่ว่าจะเป็นยาง
ข้าวภาคอีสานก็หลายที่สุดใกล้ๆเคียงกับภาคกลาง นะครับ
ข้าวหอมมะลิหลายที่สุด อ้อยหลายที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ยางพาราอันดับสองรองจากภาคใต้ ปาล์มก็มีบ้าง
เพราะฉะนั้นภาคอีสานต้องเอาคนอีสานเป็นนายก
คนอีสานคือไผอนุทินชาญวีรกุลมีบ้านอยู่บุรีรัมย์
บ้านอีกหมองหนึ่งที่เป็นบ้านของเพิ่นแท้ๆอยู่ปากช่อง นะครับ
เรนโชชานวีน่ะสนามกอล์ฟมองหันน่ะ
นั่นแหละคืออีสานเป็นตัวตั้ง ผมเองก็เป็นคนอีสาน
เคยเป็นสสมาสี่สมัย เป็นรัฐมนตรีมาสองสมัยแล้ว
มันบ่มีหยังมากมายหรอกที่จะเฮ็ด
ขออำนาจให้พรรคภูมิใจไทย เข้าไปบริหารประเทศ
พรรคอื่นก็บริหารมาจนล้าแล้วล่ะก็คือเก่า นะครับ
พรรคอื่นก็บริหารมา มาหมดแล้ว
ซ้ำซ้ำซากๆจนเขามายึดอำนาจ
พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคกลางๆ
เป็นพรรคสีบว่าผู้นั่นเผด็จการผู้นี้ประชาธิปไตย

จะเอาปากท้องของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง
ข้าวอ้อย มัน ยาง กัญชา
ภาคอีสานเหมาะสมในการปลูกกัญชาหลายที่สุด
บ่เห็นมีผู้ใดสูบซ่า แล้วมัน ฆ่าพ่อฆ่าแม่ อ่า
มันมีระยิ้มเหมือนมือเหมือนเป็นครับ
กัญชาบ่เป็นยาเสพติด
ถ้ากัญชาเป็นยาเสพติด เหล้าก็เป็นยาเสพติดเป็นบ่

อ๋อ ยาสูบ

เพราะฉะนั้นกัญญาบ่แม่นกัญชาบ่เป็นยาเสพติด
กัญชาคือเป็นยารักษาโรค

กัญชาคือรักษาโรคมะเร็ง
กัญชาคือสามารถรักษาโรคมะเร็งได้
เราจะต้องทลายเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวอีสาน

เพื่อที่จะได้ราคาสูงครับพี่น้องครับ
เอาละ ขอบคุณค่ะไอ